ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันกันต่อเลยดีกว่า
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
ชกมาแล้ว แปดสิบหก ไฟล์ชนะ ห้าสิบห้า ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้ยี่สิบเก้าไฟล์ครับ
ฟ้ามงคล บอจงเจริญ

ไทยไฟ
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับ
ชกมาแล้วหกสิบเจ็ดไฟล์ชนะห้าสิบไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบห้าไฟล์
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ของรายการครับ

เจอกับฟ้ามงคลปจงเจริญ
ต้องบอกว่านี่คือคู่รองของรายการครับ

น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับคู่นี้ครับ
สำหรับนักชกในมุมน้ำเงินครับ

นายมงคลศิลป์แสงการครับจากอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ปัจจุบันในวัย ยี่สิบแปด ปี
ฟอร์มหลังต้องบอกว่ายังขวานหาชัยชนะไม่เจอครับ
มาชกที่นี่ล่าสุดพลาดท่าแพ้น็อกให้กับ

จากค่ายมวยบอจงเจริญต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยพลาดจริงๆครับ

เพชรรภารภาค้าเกษตรครับ
หรือว่าปัจจุบันนี่ก็คือเพชรลภาสอโสพิษครับ
นายไมตรีแสงตระกูลจากอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ฟอร์มหลังแพ้สองชนะหนึ่งครับ
จากค่ายมวยสโสพิษโดยเจ๊โสครับ
ในยุคปัจจุบัน ต้องบอกว่าเทียบกัน
ปอนด์ต่อปอนด์และนี่คือยอดมวยหญิงที่ อัจฉริยะแหละครับ อ่า แล้วยังมีลูกเขย เป็นระดับแชมป์ประเทศไทยนะครับ

ต้องบอกว่าการทำมวยของ หญิงแกร่งรายนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยครับ
เดี๋ยววันนี้มาดูบทพิสูจน์อีกหนึ่งหน้าครับ
ในการเจอกับทางด้านฟ้ามงคลนักชกรุ่นพี่
เอาละครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น

ฟ้ามงคลประเภทบูสู้ทรหด
เช่นเดียวกับเพชรประภาแล้วครับประเภทถอยหลังหกล้ม
การันตีความเดือดได้ดีครับโอ้ยแข้งซ้ายเจอแข้งขวาสวน ทักทายกันหนักๆแรงๆเลยครับ ได้รับฉายาว่าซ้ายไดโนเสาร์ครับ
งคลอาวุธนี่หนักจริงๆครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายของฟ้ามงคลเตะขวาต่อยขวาของเพชรนภา ใครโดนใครก่อนแล้วครับดูครับ เรื่องหัวใจนั้นเกินร้อยด้วยกันทั้งคู่เลยครับจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาของเพชรนภา ฟ้ามงคลเป็นประเภทซ้ายหนักครับอย่ารับ
มากครับด้านเพชรภาโดนมาเยอะแล้วครับโดนจนยุบมาหลายคนแล้วครับ อืมขยับมาโอ้ยเอาแล้วครับนี่ครับ

เบียดมาวัดระยะวัดระยะด้วย ขวาครับตบด้วยฮุกซ้ายครับ สายยาวโอ้ยดึง เกือบไม่พ้นครับ โอ้ย จังหวะดึงอย่างนี้ได้เสียวเลยครับดูครับโอ้ยอีกฝ่ายหนึ่งเตะล่างอีกฝ่ายหนึ่งเตะบน

จังหวะขวาหลุดเจอซ้ายลงโทษโอ้แล้วนี่ครับจังหวะตบด้วยฮุกซ้ายของเพชรภา
รอจังหวะแบบนี้ตลอดครับ
ฟ้ามงคลต้องระวังครับกาดขวาตกไม่ได้ครับ

ซ้ายยาวกระตุกมาตีด้วยเขาขวาครับ

เข้ามาไม่มีใครหนีใครเลยครับหมดยกที่หนึ่งเดือดจริงๆครับ ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ โอ้โหสถานการณ์ตรึงเครียดครับท่านผู้ชมครับคู่รองของรายการในวัน
นี้นี่ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีเลยครับ สำหรับทางด้าน
เพชรรภาสโสพิษครับนักชกในมุมแดงครับเจอกับแข้งซ้ายไดโนเสาร์ครับฟ้ามงคลบอจงเจริญหนักจริงแรงจริงครับดูครับจังหวะเตะซ้ายอะนี่ครับแต่เจอบวกด้วยฮุกขวาครับ ขาปัดขาเป๋พอสมควร อืมมาเป็นชุดเหมือนกันครับ
หมัดของเพชรภาแต่ดูจังหวะเตะซ้ายของฟ้ามงคลครับโอ้โหแกเตะนี่เตะเตะเลี้ยวเลยครับ นี่ครับซ้าย ด้านเพชรภาก็พยายามจะดักด้วยฮุกซ้ายและขวาครับ ไม่แกร่งจริงนี่เจอแข้งซ้ายของฟ้ามงคลเข้าไปนี่
มีโอกาสยุบมีโอกาสย่น
ได้เลยครับ เอาละครับ

นั้นมีหมัดฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงนะครับในขณะที่ฟ้ามงคลโอ้แกต่อยแม่นเหลือเกินครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายของฟ้ามงคลมาอีกแล้วครับจังหวะวางแข้งซ้าย มาครับพยายามจะมีหมัด หนึ่งสอง นำแล้วเติมด้วยแข้งขวาครับเพชรภาลงล่างครับ
ในฟ้ามงคล ตีกันไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา ยับ พยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองทั้งคู่เลยครับ โอ้ดูครับล็อกใน กรรมการแยกครับฟ้ามงคลซัด
ด้วยซ้ายครับ จังหวะวางซ้ายของ
นี่ต้องบอกว่าเนียนตาเหลือเกินครับฟ้ามงคลขยับมาเพชรภาโอ้ยพยายามจะโต้ด้วยขวาครับคนละดอกคนละที โอ้โหนี่ครับ แม่อาวุธหนักแรงทั้งคู่ครับ ขยับมาซ้ายนี่ครับ
พยายามจะสวนด้วยศอกเพชรภาขวาใน ตีด้วยเข่าขวา เอาละครับวงในดูว่าวงในนั้นเป็นของใคร เพชรภาประเภทบูสู้ทรหดเลยครับ
โอ้โหฮุกขวาแล้วล็อกในแท่ง
ก็ล็อกในครับ เพชรภานั้นถนัดเข่าครับ เข่ากับแข้งพิสูจน์กัน
แล้วครับวงนอกกับวงใน พยายามจะขวางหน้าครับเพชรภา ขยับเร็วขึ้นครับเบียดออกมาโอ้ยฮุกขวาแล้วล็อกในแทง เพชรภาเด้งตี เอาละครับวงในทำงานแล้วครับเพชรภา
งัดเอาอาวุธที่ตัวเองถนัดแล้วครับเพชรภา
เล่นวงนอกนั้นเป็นรองจังหวะก็เลยเบียดใน
เหน็บด้วยเข่าขวาแล้วก็ ดูครับ ดันเข้าเชือกเลยครับ พยายามจะสลับแทงครับตีด้วยเข่าซ้าย เพชรนภาตี ฟ้ามง

ไม่ได้ออกซ้ายที่ถนัดเลยครับพยายามจะสลับแทงขวาเพชรพาตี้ พยายามจะล็อกในพยายามจะใช้อาชีพที่ตัวเองถนัดแล้วครับวางแข้งขวาหมดยกที่สองครับ ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ ได้ยินเสียงไกลๆนี่ก็คือเจโสครับ
โอ้ตะโกนต้องบอกว่ากำชับลูกศิษย์อย่างเพชรรภาสอโสภิตครับ
แม้ว่าจะไม่ได้ไปสอนที่มุมนะครับ
นี่ครับจังหวะยกที่ผ่านมาครับอัปเปอร์คัตซ้ายแล้วเติมด้วยขวา
ครบเครื่องจริงครับเพชรภาไฟล์นี้ดูครับ
จังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วก็ล็อกใน
พยายามจะสวนด้วยเข่าขวาเหมือนกันครับจังหวะที่ฟ้ามงคลนั้นเตะซ้ายมา
นี่ครับพยายามจะเด้งตีอื้อตีแต่ละเม็ดครับ
ทางด้านฟ้ามงคลเจอเข่าเบียด ตีเข้าไปแต่ละดอกครับ

ก่อนที่จะประกบวงในนี่แกมีหมัดนำมีแข้งนำแล้วครับ
เปิดตำรารับแทบไม่ทันเลยครับช่วงปลายยก
ฟ้ามงคลแก้เกมครับเพชรภาไม่กลัวอยู่เลยครับขวามาเอ้าเจอกำปั้นซ้าย โอ้โหเอาละครับเจอเข้าไปนี่มีเอียงมีวูบให้เห็นเหมือนกันครับ

ยบซ้ายสู้ แล้วพยายามจะใช้เหลี่ยมอ้าว ยังได้เหลี่ยมมาช่วยครับทิ้งด้วยซ้าย
หลุดไปครับเพชรนภาคล้องใน เด้งตีด้วยเข่าซ้ายครับฟ้ามงคล โอ้ทำได้ดีครับยกนี้เอาละครับจะเร่งแรงแซงผ่านหรือเปล่า ขยับเข้ามาวางซ้าย โยกซ้ายโอ้ขวาสวนล็อกในตี โอ้โหเอาเลยครับ โอ้ดูเดือดแบบนี้ครับ รางวัลไม่หนีไปไหน
นอนครับ เบียดเข้ามามีวางขวาเจอซ้าย คนละดอกคนละทีจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยเข่า กรรมการแยกออกมาครับ
อีกที โอ้เพชรภาแกก็ไม่หนีครับดูครับพยายามจะซอยเข้าสู้ กรรมการแยกออกมาครับตอนนี้โอ้ได้ใจเลยครับ ความโคนอ้าวเลยครับขวายาวของเพชรภาพยายามจะคืนครับ ขยับ อือหือ ขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้ายโอ้
จังหวะวืดแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายเลยครับ มาครับล็อกมาตีด้วยซ้ายครับ โอ้ยกนี้ได้ลูกขยันครับ เอาละครับ เพชรภาก็ไม่หนี ฟ้ามงคลเบียดเข้ามา
สวนคืนเข้าไปครับ โอ้เดือดจริงๆครับจังหวะวางแข้งขวาสวนด้วยหมัด แล้วไม่หนีนะครับชนะเพชรภาดูครับมีจังหวะดักเสียบซ้ายครับอ่าเป็นเสียบซ้ายครับ
แล้วตัดล่าง จังหวะเด้งตี
ของฟ้ามงคลเจอบิดกระชากแบบนี้ครับเสียหลักล้มลงไปพยายามจะซัดด้วยซ้ายครับเจอดึงและคืน โอ้ต้นยกนี่แรงจริงๆครับชนิดที่ได้เสียวเลยครับ โอ้แต่เพชรลภาแกไม่ยอมครับดื้อครับ
โอ้ดูเดือดแบบนี้ครับไปลุ้นกันดีกว่าครับบนเวที
โอ้โห ไม่รู้ว่าคู่นี้ไปโกรธกันมาจากไหนนะครับ แรงดีจริงๆนะครับ
เอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย สองนิตยสารมวยชั้นนำของวงการ รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์ วิเคราะห์ทุกประเด็นวงการมวย
ดูมวยตู้ต้องอ่านมวยตู้ วางแผนทุกวันอังคาร
นิตยสารแชมป์ นิตยสารมวยตู้

หนึ่งหมื่นบาท

หลังจาก๓ราวน์ของแอคชั่น

Red.
เพชรดุรภาโส โส พิษ

ท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์